คุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรสินนะฮะ
ก็เหตุการณ์ก็สืบเนื่องมาจากห่อหมกฮวกอะอืม
เหมือนเพลงเลยเอาห่อหมกพวกจะไปฝากป้า
อันนี้จะไปฝากลุงค่ะไปมาเอาลุง
คือแกมีอาการทางจิตประสาทอะ
คิดว่าหลานชายที่เอาห่อหมกจะมาฝากอะห่อหมกฮวกอะ
คิดว่าเป็นใครจะมาทำร้ายแทงเขา พอ
แทงทีนี้หลานชายก็ตั้งตัวไม่ทันบาดเจ็บพยายามวิ่งหนี
ลุงเอาปืนแก๊ปยิงใส่อีกโอ้โหอ้าว
กระสุนเข้าที่หลังเสียชีวิตนะฮะ นี่ถูกจับได้นะครับ ค่ะ
หนีไปห้าร้อยเมตรไปซ่อนอยู่ในกระท่อมแถวนั้น ตำรวจตามไปจับได้
นี่ฮะ ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนถนนในหมู่บ้าน
บ้านโคกยาวหมู่หก ตำบลโนนนาจารย์อำเภอนาคูจังหวัดกาลสินนะครับ
ชายโครงด้านขวากับไหล่ขวานะครับส่วนที่ด้านหลังเนี่ย
ถูกปืนแก๊ปยิงเป็นรูอยู่หลายรูกระสุนฝังใน
นี่ฮะเสียชีวิตอยู่ที่ถนนแถวหมู่บ้าน
นายเสกสรรเนี่ย ตอนที่เกิดเหตุก็คือกำลังเอา
ห่อหมกฮวกหรือว่าห่อหมกลูกออสนะฮะ
เพื่อจะเอาไปฝากญาติพี่น้องเขาไปหาลูกออสมา
แล้วก็ทำห่อหมกหนึ่งในนั้นที่เอาไปฝาก
ก็คือกำลังเอาไปฝากนายบุญล้นสุขทวีนามสกุลเดียวกันเลยฮะ
เป็นลุงแท้เลยนายบุญล้นอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ
พอนายเสกสรรเอาห่อหมกมาถึงบ้านลุงก็ตะโกนเรียก
บอกว่าเนี่ยเอามาฝากนะพอลุงออกมาเห็นหลานชาย
ตอนนั้นคาดว่าแกมีอาการทางจิตประสาทอยู่อาจจะหลอน
คิดว่าเป็นคนจะมาทำร้ายเดินมาถึงเนี่ย
เอามีดแทงหลานชายเลยหลานชายก็เจ็บฮะ
พยายามวิ่งหนีพอหันหลังวิ่งหนีนะผู้ต้องหานะครับ
ก็คือนายบุญล้นคว้าปืนแก๊ปมา วิ่งมาตามยิงอีก
ยิงเข้าไปเนี่ยใส่เข้าข้างหลังพอดีฮะ
กระสุนก็เข้าหลายนัดนะครับ ก็เสียชีวิตอยู่ตรงถนนตรงนั้นนะครับ
นายบุญล้นพอก่อเหตุแล้วก็วิ่งไปอยู่ที่กระท่อมนาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรครับ
ก่อนที่ตำรวจจะไปควบคุมตัวมาได้นะแล้วก็พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ฮะ
คือระหว่างทำแผนก็ให้การวกวนนะฮะ แล้วก็บอกมันหนีมันบนนี้ พนี้นี่นี่นี่ตัวแม่นี่ผมดีที่มันมาบนนี้ นำไปแล้วผม แบบแล้ว ก็ห้อง พวกแท่ง มีเรื่อง มีเรื่อง มีเรื่องยังมาก่อนบอก เขาเออเอาเนี่ยขาจักจักแผลจักแผลจัก แท่งบานมันอันนั้น ยืนอยู่มองอยู่คำ ครับผม เขาตรงไหน ตรงไหน เขา
เนี่ยฮะ ก็พาไปชี้จุดทำแผนก็ให้การแบบ วกวกวนๆจับใจความไม่ค่อยรู้เรื่องอะฮะ
แต่ตำรวจก็ต้องทำตามขั้นตอนอะนะ
ภรรยาของนายเสกสรรนะฮะที่เสียชีวิตบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
พักอยู่ที่กระท่อมนานานก็จะเดินเข้ามาที่หมู่บ้าน

ก่อนเกิดเหตุสามีบอกว่าอยากทานห่อหมกนะ
ก็ไปจับลูกออสหรือว่าฮวกเอามาทำห่อหมก
แล้วก็เอาไปฝากญาติพี่น้องในหมู่บ้าน
รวมถึงคนก่อเหตุด้วยผู้ต้องหาด้วยซึ่งเป็นลุงนะครับ
คือพอสามีเดินไปเนี่ย ภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตอนนั้นลูกอยู่ที่บ้านยังถามเลยว่าเอ๊ะแม่เขายิงอะไรกันเสียงปืนอะไร
มีญาติมาบอกว่าสามีเธอถูกยิงตาย
โอ้โหพอมาดูเนี่ยแล้วยิ่งรู้ว่าคนทำเนี่ย
คือลุงที่สามีเอาห่อหมกมาฝากเนี่ย คือแทบเป็นลมเลยฮะ
เพราะว่าสามีเธอกับลุงที่ก่อเหตุเนี่ยไม่เคยมีเรื่องมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะครับ
คนตายเพิ่งจะเข้ามาวันนี้ไม่เคยมีเรื่องค่ะ
คนตายเพิ่งจะเข้ามาที่บ้านนี้ ค่ะ
เข้ามาเพราะอะไรทำไมเข้ามาที่นี่เพราะอะไร เขามาส่ง
เขามาส่งหนูอยู่อันทุ่งนาที่ว่าจะมาซ่อนลูกฮวก
เขาบอกว่าจะเข้ามาหาแม่เขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะออกไปหาหนูค่ะ
หนูก็สันนิษฐานว่าเขาจะไปร้านค้าคราวนี้เขาจะเดินไปร้านค้า
พอดีมาเจอทางนี้ก่อนซะก่อนสักพักนึงหนูก็ได้ยินเสียงปืนลูกชายถามว่า
แม่ใครยิงกันแม่ก็คิดว่าไม่ใช่ยิงยิงแฟนตัวเอง
แล้วแล้วมีมีหลานคนหนึ่งเขาไปตะเขาไปเรียกว่า
ผัวเจ้าถึกยิ่งแล้วเพิ่นว่าหนูก็ล้มทั้งยืนเลย
นายบุญล้นผู้ต้องหาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองปีเขาอยู่ตัวคนเดียวนะฮะอยู่คนเดียวในหมู่บ้านนะ
ตอนให้การก็ให้การวกไปวนมาแต่ตรวจสอบประวัติแล้วพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิต
แล้วก็อาการหูตึงด้วยนะครับเคยเป็นทหารพรานนะฮะนี่เป็นอดีตทหารพราน
เคยไปรบในสมรภูมิเวียดนามมาแล้ว แต่ทีนี้พอมีอาการทางจิตประสาทแล้วอยู่คนเดียวเนี่ย
ญาติจะพาไปหาหมอไปรักษาอาการทางจิตประสาทแต่ไม่ยอมฮะไม่ยอมไปเลยฮะ
แล้วก็ไม่ยอมรับด้วยว่าตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตประสาทปัญหาคือว่าเขาก็พอไม่ไปก็ไม่มีใครบังคับไป
ไม่มีใครพาไปมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นจนได้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับส่วนเรื่องอาการทางจิตประสาทเดี๋ยวต้องให้แพทย์เนี่ยได้ตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ